พิธาจับขั้วพรรคนัดแกนนำตั้งรัฐบาลครับนี่จับมืออย่างนี้เลย ฮะ
เมื่อวานนี้ก็ถ้าใครที่คือเชียร์จะให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา
เพราะบรรยากาศมันชื่นมื้นต้องบอกแบบนี้จริงๆ พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นัดหารือกับแกนนำตอนแรกมีหกพรรคการเมืองก่อนนะครับที่ร้านอาหารแห่งนี้เชมิลินนะครับ ครับ
ที่สุโขทัยถนนสุโขทัยครับโอ้โหบรรยากาศอย่างที่ผมบอกมีแต่รอยยิ้ม
จริง เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เบิร์ตคือคุณพิธาออกมาแถลง แล้วพูดถึงจะจัดตั้ง ครับ
พูดถึงพักแต่ละพักไงเรายังไม่เห็นท่าทีของแต่ละฝ่ายว่าจะเป็นไงบ้าง
สื่อก็ไปพยายามติดตามแต่ภาพเมื่อวานเนี่ยเห็นชัดเลยอะ นี่ไง
นี่ครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับลงมาจากรถปั๊บถึงร้านเชมิลินนะฮะ
คือมาเป็นกลุ่มแรกแหละแล้วก็โอ้โหกองทัพนักข่าวนะครับมารอทำข่าว
อ่าคุณเจี๊ยบอมรรัตน์ ฮะนี่แหละครับก็โบกมือทักทายคุยกันนิดนึงกับสื่อมวลชน
นะครับอย่างเป็นกันเองนี่มีการชูหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนี่ฮะ ค่ะ
แล้วก็มีการทำสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจแล้วก็โบกมือบ๊ายบายโอ้โห
มีหลายท่ามากเลยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความกังวลนะเขาบอกเนี่ยครับ
ส่วนทางแกนนำคนสำคัญของพรรคก้าวไกลที่มาด้วยมีใครบ้างนะ
ก็มีนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรค
นายอมรัตน์ขออภัยครับนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็นางสาวพันนิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงพักก้าวไกล
ตอนแรกมาเท่านี้ก่อน จากนั้นตัวแทนจากหกพรรคการเมือง
คุณผู้ชมครับนะครับก็ทยอยเดินทางมานำโดยเสรีรวมไทย
ขอมอบดอกไม้นี่ครับนะฮะพลตำรวจเอกเสรีนะครับ
มอบดอกไม้นะฮะเป็นแจกันดอกไม้นะมอบให้นายพิธา
แล้วก็จับมือแสดงความยินดีกันแล้วบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงสว
ป๋าป๋าก็คือป๋าเสรีป๋าบอกป๋าคุยกับพักพวกสวบ้างแล้ว
อ๋อเหรอป๋ารู้จักกัน อ่าป๋าไม่ใช่คนแม่ป๋าคนกว้างขวาง
ป๋าเสรีอะ ป๋าบอกพิธาเรียบร้อยดีน้องเรียบร้อย ดีนี่นะครับ อืม เออ
ส่วนมาดูพักเป็นธรรมบ้างเฮ้ยพักเป็นธรรมนะครับ
มีแก่นำคนสำคัญใครอะนายปิติพงศ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรค
และนายกัณวีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรมและ
ว่าที่สสหนึ่งเดียวของพรรคมาร่วมพูดคุยหารือกันในครั้งนี้นี่ครับ
ขณะที่พรรคประชาชาติมีแกนนำนะครับก็กลุ่มของอาจารย์วันนอร์แหละ
อาจารย์วันนอร์หัวหน้าพักพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เลขาธิการพักแล้วก็มีตัวแทนนะครับ
มาหารือนี่แหละฮะของพักประชาชาติ
ฝั่งตัวแทนของไทยสร้างไทยนะครับ
คุณหญิงหน่อยครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพ
นายสุพรรณมงคลสุธีคุณโพคินพลกุล

เพื่อไทยนะครับหมอชนน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพัก
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำพรรค
บรรยากาศชื่นมื้นหยอกล้อกันดูดูดิดูคุณสุริยะยิ้มเนี่ย
โอ้โหยิ้มนะครับตาปิดเลยนะ
ชื่นมื้นขนาดไหนนี่แหละครับแล้วเปรียบเปลยบอกว่า
เพื่อไทยเนี่ยเหมือนเจ้าสาวแต่วันนี้มาหาเจ้าบ่าว
มาเจ้าบ่าวมาตกลงกันเรื่องสินสอด
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นหวานจริง
หลังจากแกนนำมากันครบแล้วนะครับ
สื่อมวลชนก็บอกว่าขอดูความพร้อมหน่อย
ลงมาหน่อยได้ไหมลงมาจับมือสามัคคีชุมนุม

ทั้งหมดลงมาครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
จับมือสามัคคีชุมนุมเอามือไขว้กัน

คุณหญิงสุดารัฐแล้วก็ป่าเสรี
แล้วก็ขวาสุดใครนะเมื่อกี้คุณกัณวี

โอ้โหดูสีหน้าผมไม่ต้องเล่าสีหน้าเป็นยังไง

จากนั้นช่วงค่ำครับคุณพิธาก็ออกจากห้องอาหารมา
มารับนายธนทรจึงรุ่งเรืองเกตหัวหน้าพักก้าวหน้า

หัวหน้าคณะก้าวหน้าที่ก็มาร่วมรับประทานอาหารด้วย
มีการพูดคุยหยอกล้อกันนี่ดีโอ้โหเนี่ยครับ
นี่นี่น้องแซคนัทวินนะนักข่าวของเราถ่ายภาพนี้นะ
แล้วก็แบบบรรยายว่าคุณพิธากับคุณธนทร
เหมือนกับแบบคุยอะไรกันแล้วมีช็อตหันมาคุณธนทรมายิ้ม
แล้วก็แยกออกจากกันไปนะครับ
ก็มีจังหวะที่ คุณพิธาก็เอามือโอบคุณธนทร
ไปเราไปคุยกันข้างในดีต่อ นี่ เออ

เข้าไปร่วมโต๊ะด้วย อืม ค่ะ
นี่แหละก็เป็นภาพนะภาพที่เกิดขึ้น

เพราะว่าทางแกนนำทั้งหกพักก็มีการหารือกัน
ทีนี้ต้องเอาแต่ละพักมาดูเลย
ว่านโยบายหลักของตัวเองน่ะมีอะไรบ้างจะทำอะไรบ้าง
เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วเนี่ยนะ

มากองมากางแล้วดูว่านโยบายไหน

แล้วนโยบายไหนที่ฉีกที่ต่างไปเลย

ก็จะมีทั้งเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูล
การยกเลิกเกณฑ์ทหารแก้ปัญหายาเสพติด
สมรสเท่าเทียมลดค่าน้ำค่าไฟ
ขึ้นค่าแรงปฏิรูปกองทัพตำรวจ

นี่ค่ะเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็น

ทีนี้ มาดูนโยบายของพรรคก้าวไกล
คือจากทั้งหมด สามร้อย นโยบายเนี่ย
นโยบายหลักสิบห้านโยบายเอาอย่างอะไรบ้าง
ปิดสวิตช์สวยกเลิกเกณฑ์ทหาร

เรื่องหวยใบเสร็จอะไรต่างพวกนี้

ส่วนใหญ่มักจะไปในทิศทางเดียวกันกับพักอื่นด้วยนะ
แต่ว่าเรื่องเลือกตั้งผู้ว่านี่สิ

ใช่อันนี้แหละเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด

ส่วนทางเพื่อไทยเอง สิบสาม นโยบายหลักอย่างอะไรบ้าง
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท ปริญญาตรี สองหมื่น
รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ บาทตลอดสาย

ไทยสร้างไทยเนี่ยก็มีนโยบายอย่างบำนานประชาชน
เดือนละ สามพัน บาท เอ่อ สามสิบ บาทพลัส
สมรสเท่าเทียมบัตรเครดิตประชาชน
อันนี้คือของไทยสร้างไทยบางส่วนเนี่ยนะคะ

ส่วนพรรคประชาชาติเก้านโยบายหลักครับ
ยกตัวอย่างเช่นกระจายงบประมาณ

แล้วก็แก้ปัญหาภาคใต้ครับ

บัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย
มียกเลิกหนี้กยศ ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกองทัพ
เอ๊ะจริงๆสองอย่างนี้เนี่ยเราจำได้ใช่ไหมว่า
ตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็พูดเรื่องนี้นะ

แล้วมาดูของทางฝากฝั่งพักเป็นธรรมบ้างค่ะคุณผู้ชม
ก็อย่างเช่นยุคการปกครองส่วนภูมิภาค
การสร้างสันติภาพในปาตานี
ปัตตานีเนี่ยก็คือก็หมายรวมถึงปัตตานียะลานาราธิวาส
แล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะ
แล้วก็มีการยกเลิกกฎหมายพิเศษทุกฉบับที่ใช้ในปัตตานี
ยุบสอบตและกอรมน.
อันนี้เนี่ยก็คือก็จะมีความชัดเจนโดยเฉพาะนโยบายของพื้นที่ของท้องถิ่นด้วย

คือที่น้ำแข็งและดอมพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าดูนโยบายหลักของแต่ละพรรคเนี่ย
เราจะเริ่มเห็นเขาลางของกระทรวง
กระทรวงที่ที่แม้มันอาจจะมีการแบ่งกันแล้วหรือเปล่า
ดอมทำให้ภาพมันชัดขึ้นหน่อยน้องทำให้ภาพมันชัดขึ้น
เมื่อสักครู่เราจำแนกเป็นนโยบายของแต่ละพรรคใช่ไหม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมแล้วเก้าอี้รัฐมนตรีล่ะ
อันนี้คนอยากรู้ว่าพวกเก้าอี้รัฐมนตรีที่เป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
หรือว่าเป็นกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศเนี่ย
ใครจะได้ตำแหน่งนั้นบ้าง
เอาก้าวไกลก่อนคุณผู้ชมใน คาดการณ์ คาดการณ์นะ จากนโยบายนะ
ก็คุณพิธาเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจองจองตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเลยนะ
เพราะเนื่องจากว่าจะดำเนินนโยบายปฏิรูปกองทัพนั่นเอง
แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
เพราะว่าวางไว้แล้ว วางตำแหน่งวางคนเอาไว้แล้วก็คือ ครับ
รองหัวหน้าพักเก้าไกลนั่นเองจะมาเป็นรัฐมนตรีคลัง

ส่วนของพรรคเพื่อไทยล่ะ ในฐานะที่ก็เป็นพรรคร่วม
แล้วก็เป็นเสียงใหญ่ด้วยนะ พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เก้าอี้เศรษฐกิจครับ
ทั้งเก้าอี้รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจรัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีคมนาคม
เพื่อไทยจะเจรจากับกลุ่มทุนเพื่อแก้ไขปัญหาพลังงาน
ตามที่หาเสียงไว้ได้หรือไม่อันนี้คือข้อกังวลครับ
แล้วในที่สุดโต๊ะหารือของหกพักร่วมก็
ปิดลงไปตอนสองทุ่มของเมื่อวานนี้ครับ
คุณพิธากับแก่นำพักก็ออกมาจากร้าน
แล้วก็กล่าวสั้นๆว่าเดี๋ยวรอนะวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม

ก็บอกว่าเป็นผลที่น่าพอใจและบรรยากาศชื่นมืดเลย
พอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
ทุกคนต้องการจะมีส่วนร่วมเพื่อความชัดเจน
และมีเสถียรภาพในการตั้งรัฐบาล

แล้วก็ความชัดเจนในการทำงานของพัก

ตรงนี้ครับผมคิดว่าก็จะมีข่าวดีค่อยมาเรื่อย
ขอให้ประชาชนภาคเอกชนแล้วก็นักลงทุนทุกคน

ว่าไม่ได้มีความไม่แน่นอนอะไร
ที่อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับ

คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้บนโต๊ะหารือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ยังมีการเปิดเผยถึงดิวการจะไปดิวพรรคการเมืองอื่น
มาเพิ่มเติมด้วยนะ อ่า ที่บอกว่าตอนแรกอะสามร้อยสิบเสียงแล้วนะ
แล้วเอ๊ะหลังจากนี้จะมีมาเพิ่มเติมยังไงนะคะ
ต้องย้ำว่านี่เป็นการเปิดเผยจากนายกนวีสืบแสงครับ
เลขาธิการพรรคเป็นธรรมที่บอกว่า ตอนนี้มีอีกสองพรรคนะ
จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลก็คือสองพรรคที่ว่า
พักพลังสังคมใหม่ และพรรคเพื่อไทยรวมพลัง
ที่บอกว่าไปคว้าเก้าอี้มาได้ในอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับ
นั่นเท่ากับว่าพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเป็นตามที่คุณกรวีสืบแสง
เลขาพักเป็นธรรมเนี่ยบอกนะจะเป็นแปดพักนะ
พักสามร้อยสิบสาม เสียงก็คือจากก้าวไกลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ไทยสร้างไทยหกประชาชาติเก้าเสรีรวมไทยหนึ่งเป็นธรรมหนึ่ง
พลังสังคมใหม่อีกหนึ่งแล้วก็เพื่อไทยรวมพลังอีกสองครับ
แต่ว่าท่าทีของสองพักที่ดอมว่ามาค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาประกาศแล้วว่า
จะอยู่เคียงข้างพรรคก้าวไกลเ พื่อให้ประเทศพัฒนาและเดินหน้าต่อไปได้ ค่ะ
มาดูความชัดเจนนี้จากพรรคเพื่อไทยรวมพลังครับ
มีสองเก้าอี้จากอุบลราชธานีคือนางพิมพการพลสมัครนะครับก็
คนนี้ชนะในเขตสามแล้วก็นายสมศักดิ์บุญประชมนะครับ

ทีมข่าวโทรศัพท์ไปคุยกับนาย วสวัสดิ์พวงพรศรีหรือคุณกังฟู
เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังนะครับ
บอกดีใจที่ฝั่งเสรีนิยมได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้น
แล้วก็ยินดีในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งพักมีจุดยืนตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วว่า
เสียงของประชาชนนะครับฉันธามติมาแบบไหนเราสนับสนุนนะครับ
ซึ่งสองนะครับสสของพรรคเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีข้อแม้ครับ
ซึ่ง ความหวังของพี่น้องในพื้นที่ในจังหวัดอุบลก็รอดู
ทางพักก็คือยืนยันที่จะยกมือให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ โดยไม่มีเงื่อนไขครับว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม
ส่วนพลังสังคมใหม่มีหนึ่งคนนะครับก็ได้บัญชี
รายชื่อมาก็คือนายชาวลิศขจรพงศ์กิรตินะ
หัวหน้าพักพลังสังคมใหม่ก็บอกกับทีมข่าวบอกตอบ
ตกลงเข้าร่วมรัฐบาลไปแล้วเพราะเป็นโอกาสที่ดีในการจะเข้าไปแก้ปัญหาให้ประชาชน
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่ขณะนี้ผลผลิตทางการเกษตร
ลำไยมะม่วงนะครับออกมาเพียบเลยแล้วราคาตกต่ำ
จะเร่งแก้ไขให้กับเกษตรกร
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะมีการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็ส่งคนมาพูดคุยนะครับมาพบปะในฐานะที่เป็นคนจังหวัดน่านนะครับ
ก็เลยชักชวนมาร่วมกันทำงาน คุณผู้ชมครับอันนี้ดูภาพรวมของการจัดตั้งรัฐบาลในประเทศไปแล้ว
ดูสื่อใหญ่อย่างซีเอ็นเอ็นเขามองการจัดตั้งรัฐบาลยังไงบ้าง
เขาสัมภาษณ์นะครับนี่ฮะสัมภาษณ์
ก็คือแล้วปฏิกิริยากับท่าทีของสวในการจะโหวตนายกรัฐมนตรีนะคุณพิธาคิดยังไง
คุณพิธาตอบว่า เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถ้าทางสว. ครับ
จะโหวตนะครับโดยไม่เคารพเสียงของประชาชน
ที่เลือกพักร่วมรัฐบาลมาเนี่ยนะครับรวมกันกี่ล้านเสียงอะ
นะครับสิบสี่โอ้โหประมาณสามสิบเกือบสี่สิบล้านเสียงเนี่ย
นะถ้าจะไม่เคารพไม่เป็นไรให้มันเป็นตามกระบวนการ

ต้องการความเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยครับ ครับ
ประมาณสักเกือบเกือบเก้านาทีคุณผู้ชมแล้วเขาถามคำถามแต่ละอย่าง
ก็ตรงไปตรงมาเลย ยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เรื่องของ พรรคก้าวไกลจะมีแนวทางในการฝ่าด่านอรหันต์สองร้อยห้าสิบสวอย่างไร
เพราะที่ผ่านมาสวก็มีท่าทีชัดเจนนะครับ
ว่า อาจจะไปยกมือสนับสนุนแคนดิเดตจาก จากพรรคฝ่ายทหารมากกว่า
เพราะปัจจุบันความคิดเห็นส่วนใหญ่ของประชาชนมันเปลี่ยนไปแล้ว
มติมหาชนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าผลเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร
ฉะนั้นแม้สวที่ถูกแต่งตั้งมาโดยทหารผลการโหวตอาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเสมอไปครับ
นอกจากนี้ครับคุณพิธาทิ้งท้ายด้วยนะว่าถ้าหากว่าสวเนี่ยโหวตไปในทางสวนทางกับประชาชน มันจะมีราคาที่ต้องจ่าย
ผู้นำพรรคก้าวไกลอย่างคุณพิธาเห็นอย่างไรหากหนึ่งในสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ ทหารตัดสินใจ ล้มล้างผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ค่ะ
มันเป็นการส่อว่าเอ๊ะจะมีรัฐประหารหรือเปล่า คุณพิธาตอบว่าพรรคก้าวไกลจำเป็นจะต้องลดความเสี่ยงเหล่านั้น ให้เหลือน้อยที่สุด
คุณพิธาก็อธิบายว่าคือการชนะเลือกตั้งก็เรื่องหนึ่งแต่หนทางในการก้าวขึ้นเป็นนายกและจัดตั้งรัฐบาลก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นแม้การเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ผลลัพธ์ทางการเมืองเพิ่งจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวครับ
และพรรคก้าวไกลเนี่ยมีทีมงานที่จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่และหวังว่าจะลดความเสี่ยงในการล้มล้างผลการเลือกตั้งครั้งนี้ได้
และหวังจะสื่อสารกับประชาชนได้อย่างต่อเนื่องครับ อ่า
อ๋อนะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ก็มีความเคลื่อนไหวก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าอันนั้นเป็นการสื่อสารโดยตรงไปยังต่างประเทศ นะครับ ครับ
เขาจัดตั้งรัฐบาลเขากินอะไรกันนะ รู้ป่ะ

เชื่อไหมป๊าเสรีมีการให้สัมภาษณ์สื่อด้วย
บอกว่าโหนักข่าวนี่แน่นอนจริง ทำไม
พอผมมาถึงนะผมก็ตกใจเลย
นักข่าวเยอะกว่าพวกพักต่าง
ที่จะมาคุยกันอีกเพราะว่านักข่าวไปรอดู
รอดูท่าทีรอดูแม้กระทั่งเมนูอาหารนะคะ